คุณผู้ชมครับเด็กหญิงวัยเก้าขวบคนหนึ่งออกมาเปิดเผยข้อมูลนะครับว่า
แม่ของเธอถูกพ่อเลี้ยงฆ่านำศพไปฝังไว้ที่สุสานนะครับ
นำไปสู่การขุดจนไปเจอโครงกระดูกตอนนี้กำลังเร่งตรวจสอบ ดี เอ็น เอ อยู่ครับ
แต่ว่าพ่อเลี้ยงนั้นก็บอกว่าภรรยาเสียชีวิตจริงครับ
แต่ว่าเป็นการเสียชีวิตจากการประสบอุบัติเหตุ
ไม่มีเงินทำศพจึงนำร่างไปฝังเอาไว้
จอบประเด็นพร้อมกันกับคุณจิมรายุบุญชูครับ
โครงกระดูกหลายชิ้นที่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจ

และรถขุดดินจากเทศบาลเมืองแสนศุกร์
ขึ้นมาจากพื้นดินบริเวณสุสานสว่างผล
หลังเด็กหญิงวัยเก้าขวบแจ้งว่านางสมนึกอายุยี่สิบสองปี
ซึ่งเป็นแม่ถูกนายเลิศศักดิ์อายุสี่สิบเก้าปี
ซึ่งเป็นสามีและเป็นพ่อเลี้ยงของเด็กหญิง
ทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต
และนำศพมาฝังไว้ที่สุสานแห่งนี้เมื่อห้าปีที่ผ่านมา
หลังใช้เวลาขุดนานกว่าหกชั่วโมงก็พบโครงกระดูก
พร้อมกับเสื้อผ้าที่ขาดวิ่นจนจำสีเดิมไม่ได้
และผ้าขนหนูคาดว่าน่าจะใช้ห่อตัวผู้เสียชีวิตก่อนทำการฝัง
โครงกระดูกที่พบนั้นเป็นของนางสมนึกจริงหรือไม่
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ได้ขุดดินลึกลงไปประมาณแปดสิบเซนติเมตร
ก็พบโครงกระดูกแต่เพื่อความแน่ใจจึงได้ขุดดินลึกลงไปอีกรวมสามเมตร
เพราะกลัวว่ากระดูกจะถูกดินทับ
ด้านนายเลิศศักดิ์บอกว่าก่อนหน้าได้เช่าห้องอยู่ใกล้กับบริเวณนี้
โดยนางสมนึกซึ่งเป็นภรรยาได้ประสบอุบัติเหตุจนเสียชีวิต
แต่ทางครอบครัวยากจนไม่มีเงินทำศพ
จึงได้นำร่างมาฝังไว้ที่บริเวณนี้

เพราะช่วงนั้นผมลำบากผมไม่ไม่มีเงินทำศพ

การฝังก็คือว่าผมไม่มีเงินไปทำศพ

ผมยากยากจนอยู่อยู่กระต๊อบ ขอข้าววัดกิน
ด้านนางวิกฤตอายุหกสิบสามปีแม่ของนางสมนึกบอกว่า
ลูกสาวออกจากบ้านไปทำงานที่พัทยาประมาณห้าปีที่แล้ว
ช่วงแรกที่ไปทำงานก็ติดต่อกลับมาบ้าง
แต่พอหลังจากที่ได้ไปคบหากับนายเลิศศักดิ์

ลูกสาวก็ไม่ติดต่อมาหาอีกเลย
พยายามสอบถามถึงลูกสาว

นางสมนึกอยู่กับตัวเองไม่ต้องเป็นห่วงตอนนี้สบายดี
แต่เธอไม่เชื่อว่านายเลิศศักดิ์จะพูดความจริง
เพราะถ้าลูกสาวอยู่กับนายเลิศศักดิ์ต้องติดต่อกลับมาบ้าง
จากนั้นเธอได้พยายามขอเบอร์โทรศัพท์ของลูกสาว
แต่นายเลิศศักดิ์บอกว่าไม่ต้องโทร
ยิ่งทำให้แคลงใจว่านายเลิศศักดิ์พูดความจริงหรือไม่

ต้องมีอะไรเกิดขึ้นกับลูกสาวอย่างแน่นอน
ไปไหนเราก็ว่าอย่างเงี้ย แล้วแม่เคยบอกว่างั้นโทรหาให้หน่อยเคยบอกไหมขอเบอร์หน่อยอะไรเงี้ย บอกแล้วทีนี้เขาบอกว่าไม่ต้องโทรหรอก เราก็ว่าอย่างนี้นะ สักวันหนึ่งลูกเราต้องเป็นอะไร คือเราสงสัยแล้วว่า เออเราสงสัยแล้ว มันก็จริงจริงเหมือนว่านั่นแหละ
สำหรับนายเลิศศักดิ์ขณะนี้ตำรวจได้คุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจ
ภูทรเมืองพัทยาเบื้องต้นแจ้งข้อหาค้ามนุษย์
ไว้เพียงข้อหาเดียวเท่านั้น ส่วนคดีที่นายเลิศศักดิ์ได้ฝังศพ
นางสมนึกนั้นตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างรอผลตรวจ ดี เอ็น เอ
ก่อนว่าโครงกระดูกที่พบนั้นเป็นของนางสมนึกจริงหรือไม่
หากเป็นของนางสมนึกจริงจะมีการนำตัวมาสอบปากคำ
ที่สถานีตำรวจภูทรแสนศุกร์เจ้าของพื้นที่เกิดเหตุอีกครั้ง
และดำเนินคดีต่อไป กฤษดาวินถ่ายภาพจิรายุทธบุญชูข่าวไทยรัฐทีวี